ช่วงนี้จะพาไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์ท่อส่งก๊าซระเบิดในอำเภอบางบ่อที่จังหวัดสมุทรปราการ
เมื่อวานนี้ค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยนะคะก็มีหลายหน่วยงานด้วยที่ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ยังจุดเกิดเหตุซึ่งทางด้านบริษัทปตทเองเนี่ยนะคะ
วันนี้ก็มีการจ่ายเยียวยาชดเชยให้กับผู้เสียชีวิตเนี่ยห้าล้านบาทด้วยกัน
สำหรับผู้บาดเจ็บสาหัสเนี่ยนะคะก็จ่ายทั้งหมด ห้าแสน บาท
ส่วนสาเหตุของการระเบิดขึ้นมาครั้งนี้เนี่ยเดี๋ยวก่อนรอก่อนค่ะ
รอเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะหาสาเหตุที่แท้จริงนะคะ
ทางด้านของศาสตราจารย์ดรสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์นะคะ
นายกสภาวิศวกรแห่งประเทศไทยพร้อมทีมสภาวิศวกรค่ะ
วันนี้ลงพื้นที่นะคะเข้าไปตรวจสอบท่อก๊าซระเบิด
ระบุว่าท่อส่งก๊าซของปตทเนี่ยถือว่าได้มาตรฐานตามหลักสากล
ซึ่งวางตามแนวของสายไฟฟ้าแรงสูง ตามภาพที่เห็นมีการระเบิดด้านบนค่ะ
ตรงนี้แสดงให้เห็นว่าในท่อมีแรงดันสูงมาก
ในการส่งก๊าซไปยังที่ต่างๆจุดที่วางท่อก๊าซ
ก็อยู่ห่างจากบ้านของประชาชนเนี่ยไปตามระยะที่ต้องห้ามบนพื้นดินนะคะ
พื้นผิวดินก็คือ สี่สิบถึงหกสิบ เมตร แต่กรณีเนี้ย
กรณีที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะก็ยังไม่ทราบสาเหตุว่าเกิดอะไรขึ้น
ซึ่งทางปตท.ต้องหาคำตอบให้ได้สามข้อนะคะสามข้อนี้คือ หนึ่ง
อายุการใช้งานของท่อและความชำรุดของอุปกรณ์
สอง สิ่งที่ไปกระทบทำให้เกิดการฉีกขาดจนเป็นรอยรั่วเนี่ย
มาจากสาเหตุใด สาม กระทรวงพลังงานและผู้ที่เกี่ยวข้อง
ต้องออกมาเปิดเผยว่าลักษณะท่อแบบนี้
ในประเทศไทยเนี่ยมีการวางอยู่จุดใดบ้าง
แล้วมีการบำรุงรักษาอย่างไรและมีการป้องกันอย่างไร
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุซ้ำขึ้นมาอีกนะคะ ส่วนทางด้านของนายอรรถพลเลิกพิบูลค่ะ
ประธานเจ้าหน้าที่และกรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตทนะคะ
วันนี้ออกมาแสดงความเสียใจกับผู้ที่สูญเสีย ยืนยันด้วยนะคะ
ว่าในเรื่องของการบำรุงรักษาพ่อเนี่ยมีการตรวจเช็คประจำเป็นรายสัปดาห์
อายุการใช้งานของท่อจะอยู่ที่ ยี่สิบห้า ปีค่ะ
แต่สำหรับท่อที่เกิดเหตุเนี่ยเพิ่งจะมีการวางท่อไป
เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ส่วนการเยียวยา
นะคะมีการส่งทีมงานไปสำรวจความเสียหายก็จะเยียวยาทั้งบ้านเรือนประชาชนที่เสียหายนะคะ
จนไม่สามารถอยู่อาศัยได้อันนี้จะไปซ่อมแซมให้
แล้วก็จะจัดหาที่อยู่ที่เหมาะสมระหว่างการซ่อมแซมให้ด้วยนะคะ
สำหรับความรับผิดชอบผู้เสียชีวิตค่ะจะมีการเยียวยารายละห้าล้านบาทนะคะ
และสำหรับผู้ป่วยสาหัสเนี่ยรายละ ห้าแสน บาทค่ะ
ส่วนผู้ป่วยที่อยู่ระหว่างการรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลเนี่ย
จะมีการเยียวยาให้รายละสองแสนบาทส่วนผู้ป่วยที่กลับบ้านได้แล้วเนี่ยนะคะ
เยียวยาอยู่ที่รายละห้าหมื่นบาท สำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ
สรุปภาพรวมก็คือมีผู้เสียชีวิตสามศพ โดยผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ที่เกิดเหตุเนี่ยหนึ่งศพแล้วก็ที่โรงพยาบาลเนี่ย สองศพนะคะ
มีผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งหมดเนี่ยหกสิบหกรายนะคะก็มีการกระจายไปยังจุดต่างๆตาม
โรงพยาบาลในเขตสมุทรปราการแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงด้วยขณะที่ทรัพย์สินเสียหายนะคะ
ก็จะเป็นอาคารบ้านเรือในยี่สิบ ยี่สิบสามหลังรถยนต์เนี่ยยี่สิบสามคัน
รถจักรยานยนต์เนี่ยสิบหกคันเครื่องจักรต่างๆอีกห้าเครื่องด้วยกันนะคะ
ล่าสุดผู้เสียชีวิตสองศพญาติเนี่ยนำกลับไปประกอบพิธีบำเพ็ญกุศลที่วัดเปรงราชบำรุงอีกหนึ่งศพ
แล้วก็นำกลับไปประกอบพิธีที่บ้านเกิดในจังหวัดสระแก้วแล้วด้วยค่ะ เหตุการณ์เมื่อวานนอกจากคนที่เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บแล้วนะคะ
คุณผู้ชม สัตว์ต่างๆที่เป็นสัตว์เลี้ยงสัตว์ที่อยู่ในบ้านก็ก็หนีไม่พ้นเหมือนกัน
วันนี้ผู้สื่อข่าวไปเจอเนี่ยค่ะไปเจอเจ้าหมอกสุนัขตัวสีขาวๆตัวนี้เห็นไหมคะ
หมอกบาดเจ็บด้วย มีแผลถูกไฟลวกตามร่างกายแล้วก็ใบหน้าของเจ้าหมอก
เจ้าหมอกเนี่ยเขานอนเฝ้าบ้านอยู่นะคะคุณรัชพร เฝ้าบ้านเฝ้าทรัพย์ให้กับเจ้าของบ้านที่เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บ ค่ะ
คือต้องบอกว่าบ้านก็แทบจะไม่เหลือสภาพบ้านแล้วอะ ค่ะ ใช่ ค่ะแล้วคุณยายที่เสียชีวิตไป
ซึ่งเลี้ยงเจ้าหมอกมาไปอยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วนะคะ
ซึ่งตอนตอนบาดเจ็บอยู่ข้างนอกเนี่ยเจ้าหมอก็ไปเฝ้าด้วยค่ะแล้วพอคุณยายถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลเนี่ย
หมอกก็มานอนเฝ้าบ้านอยู่ตรงนี้ค่ะจุดที่เขาเคยดูทีวีเคยมาเฝ้าคุณยาย
มาเฝ้าเจ้าของ แล้วก็นอนเฝ้าบ้านอยู่แบบนี้ เศร้าใจมากจริงๆนะคะ
ตอนนี้นะคะผู้สื่อข่าวได้มีการประสานแล้วก็มีการนำเจ้าหมอกไปรักษาอาการบาดเจ็บ
ที่โรงพยาบาลสัตว์ที่จังหวัดฉะเชิงเซาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
หลายคนเห็นภาพก็แสดงความห่วงใยว่าเอ๊ะจะมีคนพาไปดูแลไปรักษา
ยังตอนนี้ก็อยู่ในการดูแลของแพทย์แล้วค่ะ ค่ะ